โอ้โหยิ่งตอนนี้นะคะบุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้า
คุณหมอพยาบาลและเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาทำงานหนักมากจริงนะ

ต้องบอกเลยว่าเป็นเรื่องจริงนะเป็นเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นนะ
คนเห็นแล้วแบบน้ำตาไหลกันเลยอะค่ะ
มีพยาบาลด่านหน้าทำงานควงกะสิบหกชั่วโมง
อย่าไปเสียใจ ใครรู้ดีกว่าตัวเรา ไม่อยากให้เธอนั้นต้องเหนื่อยก็อยากให้เธอพักเมื่อหนักใจ ไม่ว่าใครคนไหน ก็ต้องเคยพ่ายแพ้ คุณผู้ชมค่ะนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงกับพยาบาลท่านนี้เห็นไหมคะ
กำลังทำงานแล้วล้มตึงไปเลยอะเธอเป็นลมไปเลย
ตอนที่กำลังดูแลผู้ป่วยโควิดสิบเก้าอยู่นะคะ เพื่อนต้องมาหามต้องมาช่วย
รีบส่งไปปฐมพยาบาล คลิปนี้เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลสมุทรสาครนำมาโพสต์ค่ะ
แล้วก็มีข้อความบอกว่าสะเทือนใจจริงๆแม้พยาบาลรายนี้จะเริ่มรู้สึกว่าตัวเองไม่ไหว
แต่ยังยืนยันจะทำหัตถการให้ผู้ป่วยโควิดได้เจาะเลือดกินยาฉีดยาได้ออกซิเจน
ทำหน้าที่จนกระทั่งร่างกายของตัวเองไม่ไหว จากในคลิปคุณผู้ชมสังเกตใช่ไหมคะ
ว่าพยาบาลท่านนี้เนี่ยยืนอยู่แล้วเริ่มแบบโอนเอ็นงนเงนไปมา
เกือบจะหงายหลังนะยังดีที่เพื่อนร่วมงานมาแบบมาช่วยเอาไว้เนี่ยค่ะ
ก็ต้องถามว่าไหวไหมคือเธอฮึดสู้นะเธออยากจะรับผิดชอบ
งานของตัวเองให้เสร็จสมบูรณ์แต่จนเธอเนี่ยเป็นลมล้มไปทั้งยืนแบบนี้
ด้วยความเหนื่อยล้าของร่างกายนะคะ

ผู้ป่วยเองก็ตกใจนะก็ตกใจที่โอ้โหพยาบาลที่ทำงานให้เรา
เป็นลมล้มทั้งยืนแบบนี้ เนี่ยค่ะต้องพากันออกมาช่วยกันหามออกไป ดูสิฮะ
เพื่อนร่วมงานก็ตกใจนะคะ คือเป็นภาพที่สะเทือนใจคุณผู้ชม ครับ
โดยเฉพาะคุณแม่ของพยาบาลท่านนี้ค่ะครับคุณแม่บอกว่าแม่น้ำตาไหลเลยนะ
อืมเห็นคลิปลูกสาวเป็นลมไปแบบเนี้ยครับคือพยาบาลท่านนี้ชื่อพลอยนะคะ
เป็นเจ้าหน้าที่แผนกฉุกเฉินของโรงพยาบาลสมุทรสาครนะคะ ครับ
เสียสละมากไม่เกี่ยงงานเลยวันที่เกิดเหตุที่เธอเป็นลมอะ
อาสาทำงานในห้องติดเชื้อนะเพราะว่าเพื่อนคนอื่นติดงานกันหมด
ควงกะสิบหกชั่วโมงไม่ได้หยุดนะคะทำงานสิบหกชั่วโมง
คลิปนี้เนี่ยคนไข้หลายคนเห็นแล้วบอกว่าอยากจะรีบหาย
อยากจะรีบลุกขึ้นมาแล้วดูแลพี่พยาบาลที่ล้มลงไปอะค่ะ ครับ
คนก็ส่งกำลังใจให้พยาบาลให้เจ้าหน้าที่ด่านหน้ากันเยอะเลย
ทีนี้ค่ะคนที่เห็นคลิปนี้ก็บอกนะว่าเออ
เราอยากจะดูแลตัวเองให้ดีที่สุดนะไม่อยากจะไปเพิ่มภาระให้กับเจ้าหน้าที่ทุกท่านนะคะ
มี อีกคลิปหนึ่งนะครับทุกผู้ชมครับนี่ก็โอ้โห